เขาบอกเขารับมาถูกแต่จริงแล้วเนี่ยเขาบอกว่า
เลขที่เขาเอาไปขายห้าสิบห้าบาทเป็นเลขที่ขายไม่ออก

ถูกก็ได้ใช่ไหม
บาทอาจจะเป็นเศรษฐีก็ได้ใครจะไปรู้เนี่ยครับ
ก็เป็นอีกบรรยากาศที่ไปเก็บมาฝากคุณผู้ชม
เป็นแผงขายสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ

ประชาชนรุมซื้ออยู่เลยครับ

มีแผงค้าประมาณ สามสี่ แผงเขาวางจำหน่ายติดกัน

ทีมข่าวของเราก็พยายามไปสอบถามแม่ค้าว่า
ทำไมถึงขายถูก

รับมาราคาถูก

ขณะที่แม่ค้าบางรายให้เหตุผลบอกว่า
สลากงวดนี้ขายไม่ดีเท่างวดที่ผ่านมา
แล้วก็ลดราคาสลากขึ้นอยู่กับความพอใจของเจ้าของแผงแต่ละรายนั่นเองนะครับ
ส่วนประชาชนที่ไปเสี่ยงโชคด้วยการไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในแผงค้าตลาดแห่งนี้บอกว่า
ปกติแล้วจะซื้อสลากที่นี่เป็นประจำ
เดิมอยู่ก็ขายกันฉบับละแปดสิบบาทครับ
แต่ว่าวันสองวันที่ผ่านมาปรากฏว่าราคาสลากลดลงมาครับ
ขณะเดียวกันก็สังเกตว่าปริมาณสลากินแบ่งที่ขายนั้นเนี่ย
เหลือปริมาณมากกว่าเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันกับที่ผ่านมากับงวดที่แล้ว
ก็เลยเป็นเหตุผลที่แม่ค้านั้นไม่ขายถูกได้ฉบับที่ ห้าสิบห้า บาทนั่นเองนะครับ